มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมอู่ซ่อมรถไปมีเรื่องกับใครมา
ทำไมจู่โดนปลาไอ้ระเบิดขวดอะโดนปลามาหกขวดแล้วไฟก็ลุกพลึบเลย
แต่นี่นี่หลักฐานอยู่ตรงนี้ ใช่ลูกศรแดงๆอะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะสังเกตดูนะ อ่าขับมอไซค์มอไซค์มาจอดนะ
เนี่ยว่าผู้ชายคนนี้เขามาทำอะไรอันนี้ริมถนนวารินกันทราลักษณ์ค่ะ
ใกล้แยกหนองตะโผนที่อุบลนะนะผู้ชายคนนี้จอดมอเตอร์ไซค์แล้วใช่ไหม
แล้วเดินไปที่ร้านอู่ซ่อมรถมันห่างจากจุดที่เขาจอดมอเตอร์ไซค์เนี่ยประมาณสักยี่สิบเมตร ครับ
ทีนี้พอไปถึงนู่นอุ๊ย วาบขึ้นมานั่นอะไรไฟค่ะคุณผู้ชม
พอเขาจุดไฟใส่ขวดที่ราดน้ำมันเอาไว้แล้วจุดเสร็จแล้วเป็นยังไง
คว่างไปในอู่ซ่อมรถไฟลุกพรึบอะ ทำแบบนี้หกขวดอะคุณผู้ชม
ช่วงสักทุ่มหนึ่งของเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมานะคะ แล้วเจ้าของอู่ซ่อมรถเนี่ย
เห็นไฟมันลุกพลึบขึ้นมาตะโกนเรียกพนักงานเอ้ยมาช่วยกันหน่อย
นี่คือซากร่องรอยความเสียหายค่ะ

บีเอ็มด้านด้านขวาดำฟื้อไปเลยเมื่อกี้

มอเตอร์ไซคันหนึ่งเครื่องมือช่างแบตเตอรี่เนี่ย
รวมแล้วนี่สักประมาณแสนห้าได้นะ

คุณพันธิวาเจ้าของอู่บอกแบบนี้
ถ้าเกิดให้มานั่งคิดนะถามว่า
ฉันมีเหตุอะไรกับใครมีเรื่องมีราว

มันมีรถคันหนึ่งของลูกค้าเขาเสีย
ไม่ใช่แบบคือเสียก่อนจะมาถึงอู่นั่นแหละ
ครับ แล้วก็เรียกช่างที่อู่ให้ไปเข็นไม้ซ่อมหน่อย
ทีนี้พอช่างที่อู่ไปตรวจเช็คดู
มันมีการใส่น้ำไปในถังน้ำมัน

เดี๋ยวกรณีนี้ค่ะในถังน้ำมันเนี่ยมันมีน้ำอยู่
เดี๋ยวขออนุญาตถอดถังออกมาล้างนะแล้วถึงจะเช็คว่ามีอะไรเสียหายหรือเปล่า
ไอ้ค่าบริการตรงนี้ถอดถังน้ำมันมาล้างเนี่ย หนึ่งพัน บาทนะคะ ครับ
อู่ก็เลยโทรติดต่อเจ้าของรถจะแจ้งเกี่ยวกับรายละเอียดการซ่อมไง
แต่ปรากฏว่าเจ้าของรถไม่รับสาย
แล้วพอวันที่เกิดเหตุฝั่งเจ้าของรถเขาเอารถสไลด์มาแล้วก็มารับรถคืน
อู่บอกว่ายังคืนให้ไม่ได้หรอกค่ะลูกค้าเพราะว่าเนี่ยยังซ่อมไม่เสร็จเลย
ถ้าเกิดว่าจะเอารถไปเนี่ยไม่งั้นคุณลูกค้าต้องจ่ายค่าซ่อมนะ
อะไหล่ที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
ฝั่งเจ้าของรถไม่ยอมแล้วก็เลยทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
เป็นไปได้ไหมว่าทะเลาะกันช่วงเช้า
แล้วตอนค่ำมีคนมาก่อเหตุแบบนี้
อันนี้คือสิ่งที่เจ้าของอู่เขาตั้งข้อสังเกตนะคุณผู้ชม
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าอะก็ตอนนี้ต้องไปดูตัวเจ้าของรถ
ที่เป็นลูกค้าคันนั้นกับทางฝั่งคนก่อเหตุ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตามตัวมาสอบปากคำค่ะ
มาดูซิว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะคะ อืม